คราวนี้ไปดูเรื่องราวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ลูกค้าหลายคนทึ่ง
เพราะว่าเมื่อเขาเดินเข้าไปในร้านแล้วจะได้ยินเสียงทองจ๋าทองจ๋า

เป็นเสียงของเจ้านกขุนทองคุณผู้ชม

รับแขกแบบนี้ค่ะทุกวันทุกวัน
เจ้าของร้านบอกว่าสอนให้มันพูดทักทายลูกค้าบ้าง

ทักทายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาบ้าง

น้องจ๋า น้องจ๋า น้อง
น้องจ๋า น้องจ๋า น้อง

แต่คำที่ได้ยินชัดเจนเมื่อกี้ท่องจ๋า

ท่อเอาไว้ขานรับเวลาเจ้าของเขาเรียก

คือที่นี่เป็นร้านลูกชิ้นทอดพี่นุ้ย
ร้านอาหารนี้ตั้งอยู่ที่ริมชายหาด

ตอนนี้เจ้าทองก็เริ่มพูดภาษาคนได้หลายคำแล้ว
คำที่ชัดก็คือทองจ๋าและครับพ่อ
ส่วนคำอื่นที่ว่าพูดได้หลายคำเนี่ย

อย่างเช่นเข้าข้างในก่อน
พูดได้เป็นประโยคเลยเหรอ เข้าร้านเหรอ จริงๆแล้วยังมีถามนะ
เขาจะพูดไงอ่อน
ก็ฟังไม่ชัด ก็พอเดาได้ว่าพูดอะไร
หรือว่ามีคำว่ากินข้าวหรือยัง
และอีกหลายคำที่พยายามจะพูดแต่ยังไม่ชัด
ต้องใช้เวลาฝึกหน่อย นะคะซึ่งมันมักจะพูดเวลา ครับ
ที่เห็นลูกค้าเดินเข้ามาในร้านแล้วมันก็ต้องอารมณ์ดีด้วยนะ
พออารมณ์ดีเชิญลูกค้าเข้าร้านก็จะทักทายแบบนี้นะคะ
จากการที่สอบถามทางร้านเขาบอกว่าคำว่าทองจ๋ากับพ่อ

ทางเจ้าของร้านจะใช้คำนี้เรียกและทักทายเจ้าทองจ๋า
ทองจ๋ามันก็จะตอบรับกลับมาว่าครับพ่อครับพ่อแบบนี้นะคะ

เวลาเข้ามาก็จะทักทายเจ้าทองว่าทองจ๋าทองจ๋า
มันก็ตอบรับครับพ่อด้วยเหมือนกัน
ใช่น่ารักอยากให้พ่อเขาสอน
อยากให้พ่อสอนทองจ๋าพูดว่าเปิดไทยรัฐทีวี
ดูข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันเร็ว
ยาวไปหรือเปล่า
สงสารทองจ๋าแต่ว่าถือว่าเก่งนะ
มันพูดได้หลายประโยคก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าประทับใจ

เขาบอกว่ามีลูกค้าหลายคนรวมถึงพนักงานในร้านเนี่ย
เคยได้โชคได้ลาบจากการที่มาพูดคุยกับเจ้าทองด้วย
อ๋อคือนอกจากเขาพูดเป็นประโยคแล้วเขาพูดเป็นตัวเลขด้วยเหรอคะ

สามเนี่ยเหรอ รีบไปเลย ค่ะ เวลา คิดเงินไงคิดเงิน
ไปที่ร้านลูกชิ้นทอดพี่นุ้ยอยู่ริมชายหาดชะลาทัศน์
ที่อำเภอเมืองสงขลาไปเจอทองจ๋า

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านลูกชิ้นทอดพี่นุ้ย
สืบสกุลพยายามเท่าไหร่ก็ไม่เหมือนเลยค่ะ